พาไปทำบุญให้สบายจิตสบายใจกันบ้างดีกว่านะครับไปกราบไหว้หลวงพ่อขาวกันที่จังหวัดแขนก่อนขอนแก่น
นี่ไปที่นี่เลยครับไปเจอกับพระพุทธบาทภูพานคำที่ตั้งอยู่ที่บริเวณ
ไหล่เขาภูพานคำอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นครับ
ก็ที่นี่เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของหลวงปู่ขาวหรือพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่ที่สูงถึงสิบสี่เมตร
หลวงปู่ขาวเนี่ยถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่เขาเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากนะ
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหยุดยาวไง ค่ะ
โอ้โหประชาชนมากันเยอะครับมากราบไหว้สักการะบูชากันแบบไม่ขาดสาย
แต่กว่าจะได้ขึ้นไปกราบไหว้ไม่ใช่งานง่ายนะ
มีบททดสอบหัวใจและแข้งขาเอาคุณดูสิ
หนึ่งพันสี่สิบเก้าขั้น

ต้องดูแลร่างกายให้ดีเลยนะ
ใครที่หัวเข่าไม่ดีผมแนะนำว่า

แต่พอขึ้นไปแล้วเนี่ยมันคุ้มนะ
เพราะว่าวิวทิวทัศน์ข้างบนเนี่ยสวยงามครับ
แล้วก็เป็นทัศนียภาพที่บอกได้เลยว่าไม่ได้
หาชมกันง่ายนะจ๊ะเรียกได้ว่าเหนื่อยแต่ก็คุ้มแถมอิ่มบุญด้วยต่างหาก
เท่านั้นไม่พอครับที่นี่เนี่ยก็เป็นที่ประดิษฐานหลวงปู่ขาวแล้วใช่ไหม
ยังเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทจำลองในมณฑปอีกทั้ง
ใต้ฐานองค์พระพุทธรูปใหญ่เนี่ยยังเป็นเหมือนโบสถ์ครับ
ก็มีพระพุทธรูปและพระประธานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ให้กราบไหว้บูชา
แล้วก็แถมให้อะเผื่อใครชอบเขย่าเซียมซี ให้เสี่ยงทายกันไป โอ้นี่เลย อืม
เอ้าคุณผู้ชมครับใครอยากท้าทายความสูงทดสอบพลังกายพลังใจเติมบุญเสริมสิริมงคล
ก็สามารถไปกันได้ที่นี่นะจ๊ะ
โอ้โหดีมากเลยฝึกกำลังกายและฝึกสติกำลังใจด้วยนะคะ